อีกหนึ่งเรื่องอยากให้ช่วยแก้ไขปัญหาเหมือนกันค่ะ
ที่นนทบุรีผู้ชายคนหนึ่งไปร้านคาราโอเกะ ครับ
ก็ร้องเพลงร้องรำทำเพลงดื่มเหล้าไปด้วยเมาไม้เมาได้ที่อยู่ๆฉุดสาวเข้าห้องน้ำเฉยเลยอะ คุณจะทำไม่ดีไม่ร้าย พลเมืองดีเห็นเขาก็จะเข้าไปช่วยซวยอีกแล้วค่ะ โดนมีดแทงเข้าไปอาการสาหัสเลยเนี่ยทุกครั้งไม่อยากจะโทษเหล้าไม่รู้จะโทษเหล้าหรือ อ่าฮะ ครับครับ
คนดี ส่วนผู้ชายคนนี้เป็นคนที่ฉุดสาวเข้าห้องน้ำ แล้วเอามีดแทงคนอื่น แล้วตอนหลังถูกรุมจับตัว ถูกต้อง ค่ะ สลบเหมือดไปเลยค่ะ
ถูกกระทืบน่วมเลย ถูกต้องเพราะว่าคนแถวนั้นเนี่ย
เขารวบตัวได้เขาก็ไม่รวบเปล่าอะค่ะทั้งหมัดทั้งเท้า
เขาก็สอยให้หมดเลยนะคะที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นตึกแถวอาคารพาณิชย์สามชั้น
ด้านล่างเปิดเป็นร้านคาราโอเกะริมฟุตปาดก็เจอสภาพนายจารุกิจพรสูงเนินวัยยี่สิบห้าปีคนนี้
นอนสลบเหมือดหน้าจูบกับพื้นไม่ได้สติเลยค่ะ
ส่วนคนที่ถูกแทงที่เป็นพลเมืองดีคือนายกมลทรงทองอายุสี่สิบปีนะคะ
โดนแทงเข้าสองจุดคือชายโครงด้านซ้ายกับกลางหลังกู้ภัยก็นำตัวส่งโรงพยาบาลชลประทานปากเกร็ด
ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะคะ สอบถามเพื่อนนายกมลคนเจ็บอะ
เขาเล่าบอกว่าก็มาเที่ยวร้านคาราโอเกะกัน
จังหวะนั่งดื่มกันอยู่เนี่ยนายกมลเห็นนายจารุกิจพยายามลวนลามพนักงานสาวในร้าน
พยายามลวนลามที่ว่าคือพยายามฉุดลากเขาเข้าไปในห้องน้ำค่ะ
นายกมลก็เลยรีบเข้าไปห้าม ทำให้นายจารุกิจไม่พอใจ
เอามีดพับอันนี้ค่ะที่พกติดตัวมาแทงนายกมลจนล้มลงเลย
แทงเข้าไปสองครั้งส่วนนายจารุกิจค่ะ
หลังจากที่แทงนายกมลเสร็จแล้วเนี่ยแขกที่มาเที่ยวในร้านเขาเห็นเหตุการณ์ไง
ครับ เขาก็รีบมาช่วยกันรุมจับตัวไว้แล้วก็กระทืบจนสลบแบบนี้เลยอะค่ะ
เมืองต้นเจ้าหน้าที่สอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์แล้วนะคะ
ก็ต้องรอสอบปากคำคนเจ็บคือนายกมลด้วยแล้วก็ต้องรอสอบปากคำนายจารุกิจ
ก็ต้องรอฟื้นก่อนนะคะว่าอะส่างแล้วเล่ายังไงลองเล่ามาดู
แต่ที่แน่ก็คงจะต้องโดนข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัสแน่ๆแล้วล่ะ